ทีนี้ดูเรื่องของมิจฉาชีพหน่อยค่ะคุณผู้ชม

เจ้าของร้านเขาทอนตังค์ให้อีกได้บุหรี่ไปแล้วนะ
อนตังค์ให้อีกเก้าร้อยกว่าบาทด้วย
นี่เป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมคะ

ผู้ชายคนนี้เนี่ยที่ลูกศรซ้ายมือเนี่ยนะคะ
เป็นผู้ชายรูปร่างสันทัศน์ผิวดำแดงสูงสักประมาณไม่เกิน๑หกสิบห้า
อายุน่าจะสักอยู่ที่สามสิบกว่าไม่เกินสี่สิบปีค่ะ
ก็มาซื้อบุหรี่ซองหนึ่งหกสิบบาท
จากร้านขายของของยายแดง
อยู่ที่ซอยโพธิวรารามที่ตำบลหมากแข้งของอุดรธานี
ก็ยืนรอยืนคุยแบบไม่ได้มีพิรุธอะไรนะคะ

ทีนี้พอทางร้านเนี่ยทอนเงินให้เก้าร้อยห้าสิบบาท
ก็เดินออกไปแบบใจเย็นแบบชิลมากเลยค่ะ
นี่เป็นจังหวะที่ยื่นให้ทั้งบุหรี่แล้วก็เงินทอนนะคะ
ทีนี้ ตัวคุณยายก็คือนางทองแดงอาริยาตอายุหกสิบห้าปีเนี่ย
เอาคลิปนี้มาแจ้งความกับตำรวจสพเมืองอุดรธานี
แล้วบอกว่าเมื่อเช้าวานนี้
ตอนนั้นคุณยายก็นั่งอยู่หน้าร้านกับเพื่อนบ้าน

ลูกค้าก็เข้ามาซื้อของเป็นระยะ
มีคนร้ายฉวยโอกาสมาขอซื้อบุหรี่
จ่ายเงินมาให้ให้แบงค์พันธุ์มาหนึ่งพันให้แบงค์พันมา
หลังจากนั้นคุณยายก็หยิบบุหรี่ให้
ทอนเงินทอนให้อีกเก้าร้อยสี่สิบ

คุณยายเพิ่งมาสังเกตว่าเอ๊ะทำไมแบงค์มันแปลก

พอส่องดูเสร็จแล้วก็เลยเอาไปลองจุ่มน้ำในแก้ว
ปรากฏว่าคุณผู้ชมอันนี้นี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่ลองส่องดูแล้วก็ให้เพื่อนบ้านช่วยกัน
เธอดูซิเนี่ยมันแบงค์ปลอมหรือว่าแบงค์จริงเนี่ย
อย่างเดียวไม่พอค่ะเอาไปจุ่มน้ำในแก้ว
ปรากฏว่าตอนที่หยิบแก้วมาแล้วเอาแบงค์จุ่มลงไปเนี่ยนะ
สีของหมึกน่ะมันละลาย

ทีนี้ยายก็บอกโอ้โหนี่มันแบงค์ปลอมนี่
ตะโกนบอกลูกน้องขี่มอเตอร์ไซค์ตามคนร้ายไป
นี่มันเอาแบงค์ปลอมมามาหลอกซื้อบุหรี่กับฉัน
แต่ทีนี้คนร้ายเขาหนีไปเร็วค่ะ
คือคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดห่างจากร้านสักประมาณยี่สิบเมตร
ไม่ได้จอดที่หน้าร้านเลยด้วยนะแล้วก็เดินมาซื้อของ
ทีนี้ลูกชายเจ้าของร้านที่เขาขายของชำอยู่ติดกันกับคุณยายเนี่ยนะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าไม่ใช่ร้านยายแดงที่โดนอย่างเดียวนะ
ร้านผมก็โดนเหมือนกัน
โดนคนร้ายคนนี้เลยเอาแบงค์พันธุ์ปลอมมาซื้อบุหรี่เหมือนกันเลย
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยผมดูแล้วผมว่าโหจับดูแบงค์ปลอมแน่
ผมก็เลยออกอุบายบอกกับคนร้ายไป
พี่ไม่มีทอนอะแบงค์ใหญ่ไปมีแบบแบงค์ย่อยกว่านี้ไหมอะ
แล้วไม่งั้นพี่ก็ไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อละกัน
เขาน่าจะมีเงินทอนกว่าผมมันร้านขายของชำเล็ก
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนร้ายเอาแบงค์ปลอมมาใช้เนี่ย
คือกล้องวงจรปิดในร้านบันทึกภาพเอาไว้ได้หลายมุมเลย

ร้านยายแดงก็บันทึกภาพเอาไว้ได้เหมือนกันจากกล้องวงจรปิด
ดังนั้นอยากให้เจ้าหน้าที่ตามตัวหน่อย
ไม่คิดเลยว่าจะคือหลอกร้านหนึ่งมาไม่สำเร็จ
แล้วก็มาหลอกยายแดงแล้วก็หลอกสำเร็จด้วยนะคะคุณผู้ชม
มีหลักฐานแบบนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ตามตัวกันหน่อย
แต่ว่าก่อนอื่นให้ไปฟังเสียงลูกชายเจ้าของร้านขายของชำ

ใช่ครับสังเกตได้เป็นแม็กว่าเป็นการจัดสองแล้ว
ดูแล้วเราก็เลยบอกว่าไม่มีเงินทอน
แต่ว่าพนักงานเขาจับได้อย่างนั้น
คือว่าไม่คิดว่าเขาจะไปซื้อร้านยายข้างๆ ครับ

ถ้าเกิดงั้นให้ไปซื้ออีกฝั่งหนึ่ง
ว่าคนร้ายเนี่ยไม่ได้ไปซื้อฝั่งตรงข้ามหรอก

ข้างเลย เออแล้วร้านยายแดงก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเหมือนกัน
ตำรวจก็คาดว่าคนร้ายเนี่ยคงตั้งใจแล้วค่ะที่จะเอาแบงค์ปลอมมาใช้
เพราะว่าเห็นว่าที่ร้านยายแดงมีแต่ผู้สูงอายุอยู่
แล้วมีคนซื้อของเข้าออกตลอดเวลาก็อาจจะทำให้ยายแดงเจ้าของร้านเองเนี่ย
ไม่ได้มีเวลาสังเกตว่านี่มันแบงค์จริงแบงค์ปลอม
เลยอาศัยจังหวะเอามาหลอกแบบนี้นะคะแต่ยังไงก็ตามจะ เร่งติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ รับแบงค์มาส่องดูหน่อยครับ
จับดูมันสากไหมส่องดูซิมันมีลายน้ำหรือเปล่านะฮะก็สังเกตดูนะครับ